คุณผู้ชมครับมีคนเขาไลฟ์เฟซบุ๊กบอกว่าโอ้โหไปเจอมนุษย์ป้า
ถือมีดยืนด่ากราดชาวบ้านในหมู่บ้านแถวปากเกร็ดนนทบุรี
เราก็เลยไปสอบถามข้อเท็จจริงมาให้เออตกลงมันเป็นยังไง

คนที่เขาประสบเหตุที่เขาไลฟ์เฟซบุ๊กด้วย

เขาบอกมีหลายคลิปส่วนป้าบอกว่าอ้าวฟังมุมป้าด้วยนะ
ดูคลิปต้นเรื่องก่อนนะครับท่านผู้ชมครับ เป็นผู้ชายมาตบแม่กูมึงให้ผู้หญิงมาคุยกันดิก่อนหน้าที่จะมีเรื่องก่อนหน้าที่จะตบมันมีมาตั้งนานแล้ว เรื่องทุกอย่างมันมีมาตั้งนานแล้ว หลบหลบ หลบ
วังระวังคนนี้ คนนี้มืออาชีพเลยเนี่ยพกมีดไว้มันมีมาตั้งนานแล้ว
บอก คนเราถ้ามันอดทนได้เรื่องแบบนี้มันจะไม่เกิด กูไม่จำเป็นต้องหากูบอกไปเลย

ยกก็ยกกลับก็แค่นั้นเอง

พอดีถ้าจะดูคลิปผมเก็บมาหลายปีแล้ว
ทนมาหลายปีแล้ว
วันนี้ต้องขอหน่อยเถอะฮะเพราะว่า เขามาทำร้ายแม่ยายผมก็ตบแม่ยายผม
คนที่ไม่ได้สวมหน้ากากอนามัยค่ะแต่คนที่ ถือโทรศัพท์เนี่ยคือลูกสาวป้า ถือมีดอ่าคนถือโทรศัพท์นี่ลูกสาวป้านี่นี่ แล้วคนที่เขาไลฟ์อยู่เนี่ยเขาบอกว่าป้าเนี่ยเคยจะทำร้ายแม่เขาด้วยไม่ใช่เคยอะไปตบหน้าแม่เขาด้วยเป็นแม่ยายนะกลางห้างแถวแจ้งวัฒนะจนไม่ทนแล้วเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเมื่อวานนี้ครับเกือบหกโมงเอุ้ยป้ามีดอยู่ในมืออยู่เลยอะ ย็น
คุณสุชาดาสุริคงผู้สื่อข่าวของเราก็เลยลงไปดูหน่อย
ว่าเอ๊ะมันเกิดอะไรขึ้นนะฮะนี่ครับทุกผู้ชมครับเป็นหมู่บ้านแถวปาก
เกร็ดนนทบุรีนะครับท่านผู้ชมครับหมู่บ้านผลพัฒนา ได้เจอกับ
ผู้ที่เขาไลฟ์นะฮะแล้วก็เกิดคลิปนี้ขึ้นนะครับชื่อคุณสมบัติ คุณ
สมบัติอายุสี่สิบห้าบอกว่า ต้องไลฟ์เพราะว่าทนพฤติกรรมของป้าคนนี้
ไหวอีกแล้วนะหาเรื่องเพื่อนบ้านตลอดโดยเฉพาะบ้านของเขา
โชคดีที่แบบโอ้โหมีกล้องวงจรปิดนะแล้วก็ไลฟ์เหตุการณ์
เมื่อวานจะเห็นเลยว่าถือมีดเลยด่ากราดเพื่อนบ้านชาวบ้าน
คุณสมบัติบอกมันมีคลิปกล้องวงจรปิดหลายเหตุการณ์เลยนะเอา
ไม่เชื่อเดี๋ยวดูอย่างเช่น มนุษย์ป้าคนนี้นี่ฮะ ที่เห็น
ถือนี่คือกางเกงชั้นในของป้า ไม่ใช่ฮะ อ๋อไม่ใช่ผ้าเหรอคะ
เกงในป้าเหรอคะ เอามาฉีดน้ำใส่แล้วมาสลัดสลัดสลัด
ฟาดใส่ประตูบ้านเนี่ย อ๋อแต่ป้าแกป้าแกใส่ไม้แขวนมานะ
น่ะเห็นไหม มาสลัดสะบัดอะไรเนี่ย แกใส่ไม้แขวนมาแขวนนะ
นี่ฮะนี่นี่ โอ้โหนี่ อ๋อนี่นี่ มีเสียงด้วย
คุณสมบัติบอกป้าแกนึกว่าแกเป็นมอสปฏิพาณหรือไง
มาสลัดสะบัดอยู่แถวนี้ คุณคะเด็กรุ่นนี้เกิดไม่ทัน
ดิฉันเกิดไม่ทัน นี่มันกางเกงชั้นในไงใช่ไหม
อ่าแต่เดี๋ยวคุณป้าเขาชี้แจงไว้นะ อ่าเดี๋ยวรอฟังคุณป้า ค่ะ
เราเจอคุณป้าด้วยนะครับ อ่ามีคลิปนี้แล้วมีคลิปไหนอีก
ตักน้ำซึ่งผสมขี้หมา มาสาดใส่หน้าบ้านผมเนี่ย เหรอ
นี่บางนี่บางวันก็เขียอะไรมาก็ไม่รู้เศษอาหงเศษอาหาร
อ๋อนี่นี่ นี่น้ำ โอ้โหคุณสมบัติบอกเห็นไหม ผสมด้วยเหรอ
สมขี้หมาบางทีก็เป็นโครนเป็นน้ำมัน แล้วมันมาฝั่งหน้าบ้านผม อืม
คือบ้านคุณสมบัติคือที่เห็นเป็นรั้วรั้วอยู่ทางฝั่งซ้ายมือก็คือที่มีถังขยะสีดำเนี่ยใช่ไหมคะ
ใช่กล้องหน้าบ้านเขาเลยเนี่ยบอกโชคดีนะมีกล้องเห็นไหม
จนในมูลเหตุครั้งสุดท้ายที่ต้องไลฟ์แล้วก็ต่อล้อต่อเถียงกันอยู่หน้าบ้านที่ว่าถือม่งถือมีดอะ
เพราะป้าแกไปตบแม่ยายคุณสมบัติกลางห้าง โหตบกันกลางห้างเลยเหรอ
แม่แต่มันเกิดจากอะไรเนี่ยไม่พอใจกันขนาดไหน ก็อยู่จะเดินกันไปตบกันกลางห้างแบบนั้นเลยเหรอ
ต้องเบอร์ไหนเนี่ยใช่ไหม เนี่ยแล้วป้าแกก็ทำเป็นเหมือนออกกำลังกาย เออนั่นน่ะสิ
แต่ป้าก็ตักน้ำลาดมาเรียบร้อยแล้วนะ ความจริงบ้านผมมีกล้องเห็นไหม นะฮะ
นี่ฮะ ฉีดน้ำใส่บ้านผมอีกเสื้อพ่งเสื้อผ้าที่ตากไว้นี่เปียกหมด
นะฮะคุณสมบัติบอกว่าทนไม่ไหวเจอแบบนี้ห้าปีนะ ห้าปีเลยเหรอคะ?
เจอมาห้าปีนะอรัชพร ไม่ใช่เพิ่งเจอมาไม่กี่วันนะ
แล้วป้าแกก็ทำตัวแบบเป็นมาเฟียนะทั้งด่าทั้งกลั่นแกล้งคนอื่น
วันหนึ่งไปเจอกันแถวห้างวิ่งไปตบหน้าแม่ยายผมกลางห้าง โอ้โห
คือแล้วไม่ใช่แค่ครอบครัวผมคุณสมบัติบอก
ชาวบ้านคนอื่นก็โดนกันเยอะบางคนนี่ถึงขั้นแบบขายบ้านหนีเลย
แต่ว่าเราได้เจอคุณป้านะฮะท่านฟังทางนี้ก่อนนะครับ
เดี๋ยวค่อยฟังคุณป้าร ครับ อฟังคุณป้าด้วย
เขามาทำร้ายคนในครอบครัวเราซึ่งเป็นแม่ยายเรา
มันไม่น่าเกิดเหตุแบบนี้ขึ้นมาซึ่งเราก็บอกแล้วว่าต่างคนต่างอยู่นะ
พอเกิดเหตุอย่างนี้ขึ้นมาก็เลยมาคุยกับเขาที่บ้าน
เขาโวยวายเขาพยายามที่จะทำร้าย
แล้วคู่กรณี คนที่เคยหาเรื่องกับคนในซอยนี้
ในหมู่บ้านนี้มา เยอะมาก ทั้งเรียกว่าทั้งซอยก็ว่าได้
ทำร้ายบ้านตรงข้าม จนเขาต้องขายบ้านหนี
ส่วนแม่ยายของคุณสมบัตินะครับที่คุณสมบัติบอกว่า
ไปโดนป้าแกตบอยู่กลางห้างเนี่ยนะฮะ ชื่อนางมณีนะฮะ
อายุหกสิบห้าปีแล้วค่ะวันนี้คุณสุชาดาก็เจอโอ้โห
คือคุณป้ามณีนี่ร้องไห้กับทีมข่าวของเราเลย

ใช่บอกอึดอัดกลัวด้วยแจ้งความไปแล้วด้วย
สอนอทุ่งสองห้องนะเดี๋ยวฟังหน่อยนะฮะ
เขาแรงมากเขาไม่ยอมอะไรอย่างเงี้ยเขาไม่จบหรอก
ไม่อยากอยู่สงสารลูกสงสารหลานไง
มันเกิดมาจากเราไงแต่เราก็ไม่ได้ตั้งใจ

แรกเราก็ทรมานกินข้าวไม่ได้ผอม
ไม่มีแรงอยู่พักนึงตอนหลังเราก็ทำใจไง

พยายามห้ามลูกเขยว่าให้ใจเย็นใจเย็นอย่าทำ

ก็กลัวหลานจะลำบากนะหลานก็เรียนอยู่
อันนี้เฉพาะบ้านนี้นะ ค่ะ
เพื่อนบ้านแถวนั้นบอกที่เราไปเจอนะบอกโดนเหมือนกันนะ
กิติศัพท์ของป้าคนนี้เนี่ยบางทีอยู่เอ้ามาด่ากันดื้อ
ที่ไหนด่าที่นั่นด่าแบบหยาบคาย
จนคนในหมู่บ้านสุขภาพจิตเสียหมดแล้วนี่ฮะ
เลย นี่ฮะเห็นไหม เนี่ยฮะ โห โอ้โห

อีควายเป้าอีควายแก่
อีหัวงอกเจอที่ไหนเขาด่าที่นั่น
หน้าบ้านก็ด่าหน้าบ้าน

ด่าทุกวันเจอที่ไหนด่าที่

ด่าอีควายอีผัวทิ้ง

ค่ะ เอามาฟังจากเพื่อนบ้านอีกหลายคน

ใช่มันก็คือมันมีคำถามในใจทันทีว่า
เราจะสามารถไปด่าคน

คู่กรณีอะแกชื่อป้าแดง

ยก เท้าใส่ เราก็เลยไปตบเขาก็แค่นั้น แล้วพอกลับมาเขาก็คงจะมาบอก ลูกเขา เออแต่ก็ไม่ใช่ลูกเขาหรอกเรารู้ไม่ใช่ลูกเขาหรอก อืม
คลิปเรามาถึงไม่ได้ชี้แจงไม่ได้ไม่ได้อะไรเลยยังไม่ได้ลงจากรถแล้วก็มาจอดรถนะขวางหน้าบ้านเราไม่ให้เรา
เข้าบ้าน รถคันใหญ่ใหญ่ แล้วทำไม คือที่ห้างเนี่ยป้าแดงแกบอกว่า แกเนี่ยเป็นฝ่ายโดนตบเหมือนกัน
แล้วตอนหลังจากเกิดเรื่องที่ห้างแกกลับมาที่บ้าน
ก็มีรถมาจอดขวางหน้าบ้านถูกกรูเข้ามาล้อมมาตบหน้าอะไรป้าเนี่ย
ใช่แล้วก็จะทำร้ายร่างกายป้าก็เลยหยิบมีดมาป้องกันตัว
ทีนี้บ้านคุณสมบัติที่บอกมีกล้องวงจรปิด
เดี๋ยวค่อยไล่นะทีมงานเดี๋ยวเอาเอาภาพคลิปกล้องวงจรปิด
สาดน้ำขี้หมาใส่บ้านเขาก่อน

สำหรับคลิปที่ออกมานะคะที่เป็นวงจรปิดที่ว่า
ป้าเอาน้ำขี้หมาน้ำโครนเนี่ยไปสาดใส่บ้านนายสมบัติ

ป้าไม่ได้สาดใส่บ้านใครอืมป้าก็แค่ตักเศษผงที่ตกลงไปในถังออก
นานนานเดี๋ยวมันคัน ป้าแดงว่าอย่างนั้นแต่ป้าแดงบอกเอา ภาพเมื่อกี้ ป้าแดงบอกว่าดูเลยนะสุชาดาป้าไม่ได้ไปตากที่หน้าประตูบ้านเขา ป้าตากตรงเสาไฟฟ้า นี่ เห็นไหม ครับ อ๋อ ก็มันเสาไฟฟ้า
ว่าป้าตากตรงเสาไฟฟ้าไม่ได้ไปตากบ้านเขาซะหน่อย

ส่วนเหตุการณ์ที่ห้างอันนี้ต้องฟังป้าเล่าเออ
เขายกเท้าใส่ เราก็เลยไปตบเขาก็แค่นั้น
แล้วพอกลับมาเขาก็คงจะมาบอกลูกเขา
แต่ก็ไม่ใช่ลูกเขาหรอกเรารู้ไม่ใช่ลูกเขาหรอก
เพราะเรามาถึงไม่ได้ชี้แจงไม่ได้อะไรเลย
ไม่ได้ลงจากรถแล้วก็มาจอดรถนะขวางหน้าบ้านเรา
ไม่ให้เราเข้าบ้าน รถคันใหญ่ใหญ่
แล้วทำไมแล้วทำไมคุณไม่ถามว่ามันเกิดสาเหตุอะไร
คุณก็ไม่ถามเรื่องมันมายังไงคุณก็ไม่พูด
คุณเป็นผู้ชายอยู่อยู่แล้วคุณก็มาตบฉัน
ฉันไม่เคย คนไหนตบ โอ้คนไหนตบ

เจ้าของคือช่วงชุลมุนใช่ไหมคะค่ะ

ห้างนี่ป้าบอกเขาไม่ยกเท้าใส่ก่อน
ใช่ป้าก็เลยเดือดก็เลยเดินไปตบเขา
แต่อีกฝั่งหนึ่งเขาบอกเขาไปแจ้งความไว้ที่สอนอทุ่งสองห้องแล้ว ใช่
ท่านผู้ชมครับเมื่อค่ำที่ผ่านมานี่เอง
คือตัวป้าเองเนี่ย ป้าบอกป้าก็อยากไปเคลียร์เหมือนกัน
ตำรวจจะได้ ฟังทั้งสองฝ่ายแล้วก็ป้าบอกก็ขอความเป็นธรรมด้วยกันแล้วกัน
ทีนี้เมื่อช่วงค่ำที่ผ่านมานี่เองป้าแดงเนี่ย
นอกจากมีหลักถงหลักฐานที่งัดเอามาโชว์เนี่ยส่งคลิปมาให้ด้วยนะฮะ
ส่งคลิปมาให้คุณสุชาดา ป้าแดงบอกที่ดูกันไปตั้งแต่ต้นเนี่ย
เป็นคลิปของฝั่งของลูกชายที่บอกแม่ยายเขาถูกตบใช่ไหม
ฝั่งกล้องนายสมบัติ ดูคลิปฝั่งป้าบ้าง
วันเดียวกันนั่นแหละฝั่งป้าก็ถ่ายของป้าไว้เหมือนกัน
อันนี้คือวันที่กลับจากห้างใช่ไหมคะ อ่านี่ฮะป้าบอกเอาลองดูนะว่ามันเป็นยังไง
ป้าบอกฝั่งนู้นก็แบบโอ้โห รุมล้อมกันตั้งกี่คนอะ มารุม
นะ อันนี้คลิปหนึ่งนะฮะ อีกคลิปนึงเนี่ยป้าแดงบอกว่า

พาชายชะกันมาจะมาลุมทำร้ายป้านะ
อ๋อนี่นี่นี่นี่เหรอ นี่ฮะ หาเรื่องไม่ใช่เรื่องของตัวเอง คือฝั่งป้าก็ป้าก็อยู่กับลูกสาว แต่ป้าบอก ใช่ค่ะ

น้อยนะ แล้วไม่ให้ป้าถือมีดป้องกันตัวได้ยังไง ก็มีประมาณสักสี่ห้าคนถ้าดูจากในคลิปนี้นะ โอ้โห ดุเดือดกันทั้งสองฝ่ายฝั่งซ้ายนี่คลิปของคุณสมบัติ
ใช่ฝั่งซ้ายของของคุณสมบัติที่ว่าโดนตักน้ำขี้หมาราดใส่หน้าบ้าน
แม่ยายไปถูกป้าแดงตบกลางห้าง ฝั่งขวาคือคลิปที่น่าจะเป็นที่มือถือลูกสาวป้าแดงกำลังถ่ายอยู่นั่นแหละ ใช่
ค่ะ นะฮะ ฝั่งของป้าแดงฝั่งขวาบอกก็วันนั้นเนี่ยคุณดูสิ เขาก็เยอะขนาดนี้จะให้ป้าทำยังไง
ป้าก็ต้องหยิบมีดมาป้องกันตัวนี่คือคือคำกล่าวอ้างของป้าแดง
ส่วนเรื่องที่ห้างเขามายกเท้าให้ป้าก่อน
ป้าก็เลยเข้าไปตบเขาแค่นั้นเองป้าว่าอย่างนี้
ทางฝั่งเขาแจ้งความเอาไว้ ทางฝั่งป้าบอกฝั่งป้าก็มีหลักฐานอยู่เหมือนกัน
อยากจะให้สอนอทุ่งสองห้องเนี่ยเรียกไปเลยทั้งสองฝั่ง

แล้วเดี๋ยวจะได้เอาหลักฐานต่างฝั่งต่างฝ่ายเนี่ยมายันกันป้าแดงบอกว่า
คือยังไงก็ขอความเป็นธรรมให้กับผ้าด้วย
แต่ทางฝั่งของคุณสมบัติกับเพื่อนบ้านต่างของป้าแดงก็บอกว่า
โอ้โหโดนป้าแดงมาหนักหลายเคสหลายกรณีเหลือเกิน
บ้านติดกันอะเนาะแล้วห้าปีแล้วมันต้องอยู่ด้วยกันบ้านไม่ใช่ย้ายกันง่ายไงคะ

ก็ฝากตำรวจสอนอทุ่งสองห้องด้วยนะ